คุณผู้ชมไปทำเมนูกะเพราค่ะส่วนกะเพราร้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง
เหลือเกินแล้วเขาก็ขายดีกำไรเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
และต่อไปผมก็จะเป็นตัวของผมเองและไม่ว่าเขาจะชอบผมหรือไม่
นั่นก็เป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ผม
น่าทานไหมคุณ ชนะน่าทานไหม คุณชิสาช่วงนี้หมูมันแพงอะเนาะ
หันมากินกะเพราไก่บ้างก็ดีว่างั้นเถอะ
เอาได้เลยเนี่ยค่ะเขาทำกะเพราไก่ร้อน
พร้อมเสิร์ฟแล้วคุณดูกะเพราใส่ไปแน่นเต็มกระทะ
แล้วดูสไตล์วิธีการคนกระทะเออ
ในการเคาะกระทะของเขา เฮ้ยนี่เขาเรียกว่าเป็นการรวนรวนเลยนะ
เพื่ออะไรรู้ไหมให้ได้กลิ่นไหม้ของกระทะนิดเดียวเท่านั้นเอง
วิธีผัดกับข้าวผัดแบบสไตล์แบบจีนก็จะอย่างนี้
ใช่ให้มันแห้งอะเนอะ ร้านนี้คุณผู้ชมชื่อว่าร้านกะเพราเข้าตาค่ะ ใช่ครับ
อืม เป็นร้านเล็กๆนะอยู่ในตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ย่านลำลูกกาคลองหกปทุมธานี
คือร้านนี้มีเมนูกะเพราให้เลือกหลากหลายเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูกะเพราไก่กระเพราเนื้อรวมไปถึงไก่กระเทียมก็มีอืม
กินคู่กับไข่เป็ดยางมะตูมนี่หรือจะไข่ดาวก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่
ส่วนสูตรของทางร้านนั้นจะเป็นสายเฮลตี้ค่ะคุณชนะ
ถูกใจมากเพราะว่าไม่ใส่น้ำมันเนี่ยค่ะเฮ้ยทอดไอ้ผัดแบบไม่ใส่น้ำมัน
เขาอาจจะใช้ความมันจากเนื้อสัตว์อยู่แล้วเออนะแล้วก็ปรุงด้วยน้ำซอสสูตรเด็ด
นะคะอันนี้คือเป็นเป็นสูตรลับของเขาเลยอืม
ห่อหนึ่งยี่สิบห้าบาทเท่านั้นคุณชนะคุณผู้ชม ห่อละยี่สิบห้า
ใช่ทุกเมนูยี่สิบห้าบาท เนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยเทสาดราดไปแบบนี้เลย เอ้ยอร่อยนะ นี่ เอ้ยแต่เด็กๆผมก็กินอย่างนี้จริงๆนะ แล้วแบบห่อห่อมาเปิดมาแล้วก็กินด้วยช้อนสั้นๆอะ ไอ้ช้อนพลาสติกสั้นๆอะ ที่มัน ตัดขาด อะไรก็ไม่ได้ไม่ค่อยขาดแต่แต่บาดปากทุกทีอะ ค่ะมันได้อรรถรสดีอีก แบบนึง โอ้ โห มันเป็นช้อน
ที่แปลกมากแต่ว่าอร่อยดีเหมือนกันนะบางทีกินอะไรที่แบบว่า
ไม่ต้องหรูหรามากไม่ต้องสวยงามมากอะแต่ว่ากินแล้วอร่อยแบบนี้มันถูกใจครับ
คือคุณออมเจ้าของร้านนะคะบอกว่าเป็นคนชอบทำอาหาร
ก็เลยหันมาเปิดร้านกะเพรา ร้านนี้เปิดมาได้สามปีแล้วคุณชนะ ครับ
ยอดขายดีขึ้นเรื่อยนะคะคือจากผัดแค่กระทะเดียวเนี่ยมันไม่ทันไง
ตอนนี้ต้องผัดถึงสามกระทะพร้อมกันสามกระทะพร้อมกัน
กระทะพร้อมกันคุณคิดดูทำไปในเวลาเดียวกันด้วย
นะตอนนี้ขายดียอดขายกำไรต่อเดือนเนี่ยหลักแสนบาทนะคะ เป็นแสนเลยเหรอ
แค่ขายกะเพรานะเป็นแสนเลยทีเดียว
ใครอยากจะไปทานกะเพราร้านนี้นะคะไปได้เลย
บอกพี่กัดอีกครั้งหนึ่งที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ย่านลำลูกกาคลองหกจังหวัดปทุมธานี
บอกชื่อร้านเขาไปร้านกะเพราเข้าตา
เปิดตอนช่วงเย็นนะคุณผู้ชมสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มวันพุธถึงวันอาทิตย์
แต่ถ้าใครไม่สะดวกทางร้านเนี่ยนะคะก็มีน้ำซอสผัดกะเพราขายด้วยนะ
เอาไปทำเองที่บ้านไงคุณชนะ
แสดงว่าเขาดังมากนะถึงขั้นทำน้ำซอสของตัวเองออกมาขายได้

แต่ผมชอบตอนเขาผัดมากเลย

เราก็ลองเรียนแบบเขาดูซื้อน้ำซอสเขาไปลองทำเองที่บ้านแบบนี้ดู

แต่ถ้าไม่ได้ก็ไปกินที่ร้านละกันนะ
สนใจดูเพิ่มเติมเข้าไปในเฟซบุ๊กกะเพราเข้าตา